เอาล่ะคุณผู้ชมมาดูเรื่องของเสียเบ้นกันหน่อยไหม
เสียเบ้นเมื่อวานนี้เรารายงานข่าวกันไป
กรณีที่ไปขับรถที่ถนนพระรามสามขาออก มุ่งหน้าไปรัชดาภิเษกสะพานกรุงเทพ
มีการบีบแตรกันลั่นเลยนะคะเพราะว่าเสียเบ้นเนี่ย
ตำรวจจับผู้ชายที่ขับรถเบนท์ก็คือเสียเบ้นเนี่ย
เป่าวัดแอลกอฮอล์ปรากฏว่าเกินกว่าที่กฎหมายกำหนด
คือวัดได้สองร้อยยี่สิบสี่มิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์
แล้วทีนี้ในสังคมออนไลน์มีการตั้งคำถามว่าวัดได้ขนาดนี้
แล้วทำไมเล่าเหตุฉะไหนตำรวจถึงไม่ควบคุมตัว
วันนี้ตำรวจออกมาให้ข้อมูลแล้วนะ
ใช่ค่ะบอกว่ามีการควบคุมตัวตั้งแต่คืนวันนั้น
แล้วจนมาถึงวันที่เจ็ด เก้าโมงตรงเลยผู้ชาย
คนนี้ซึ่งเป็นเสียรถเบนท์รับโทษแล้วเรียบร้อย
สารตัดสินแล้วเรียบร้อยอันนี้เป็นข้อมูลเบื้องต้นนะคะ
ตำรวจยืนยันว่าไม่ได้ปล่อยประละเลยในการทำหน้าที่
ใช่แล้วก็คุณนิพนธ์ที่เป็นคนขับรถ ฮอนด้าซีวิกเนี่ยนะคะ
เขาเองเขาก็บอกว่าคือเขาไม่ได้เป็นคนให้ข้อมูลนะ
ว่าตำรวจไม่ได้ควบคุมตัวเสียเบ้นคนนี้
สื่อไปเอาข้อมูลมาจากไหนกัน อืมเขาเป็นเขาเป็นการตั้งคำถามกลับคืนมา
เขาให้ข้อมูลเฉพาะเรื่องราวที่เกิดขึ้นแล้วก็เรื่องราวที่เกิดขึ้นในคลิป
แล้วเขาโพสต์ในโลกโซเชียลมีเดียก็คือเฟซบุ๊คส่วนตัวของเขา
เอาล่ะข้อคอรหาที่ว่าทำไมตำรวจไม่ทำหน้าที่
ซึ่งเป็นความผิดซึ่งหน้าตำรวจก็ออกมาชี้แจงแล้วนะ
ใช่ค่ะ บอกว่าก็ทำแล้วนี่ครับ
ก็จับไปที่โรงพักแล้วนี่ครับไปที่สอนอแล้วนี่ครับ
แล้วก็ดำเนินคดีตามกฎหมายแล้วนี่ครับไม่ได้ปล่อยไปนะ
ไม่ได้ปล่อยนะคะซึ่งคนที่ออกมายืนยันข้อมูลก็คือ
พันธุ์ตำรวจเอกสมโพธิสุวรรณจรัสเป็นผู้กำกับการ
สนบางโพงพางไล่เรียงเหตุการณ์ก็คือตั้งคืนนั้น
มันก็คือคืนวันที่ห้าสิงหาคมช่วงห้าทุ่มกว่า
วันนั้นพอตรวจเสร็จเรียบร้อยแล้วมีการเชิญตัวสี่เบ้นคนนี้
ไปที่สอนอเอาตัวไปเพื่อให้ส่างเมา
พอสั่งเมาเสร็จเรียบร้อยมีการสอบสวนจนถึงช่วงเช้าของ
หกสิงหาคมหกสิงหาคมญาติก็มาเยี่ยม
เอาเสื้อผ้ามาให้ยังอยู่ที่สอนอตลอด
จนกระทั่งต่อเนื่องถึงเช้าของวันที่เจ็ดสิงหาคมเก้าโมง

ทีนี้ย้อนกลับไปวันที่มีการนำตัวไปที่สอนอบางโพงพาง
สอบสวนเนี่ยเสียเบ้นเองเขาก็ยอมรับทุกอย่างนะ
รับว่าเป็นคนก่อเหตุจริงจำนวนต่อหลักฐาน

บอกไม่พอใจถูกอีกฝ่ายบีบแตร่ใส่

อย่างที่ดิฉันสันนิษฐานเลยว่าเสียเบนเนี่ยไม่พอใจ
เพราะว่าไปโดนบีบแตร่ใส่บีบแตรปิ๊ดยังไม่เท่าไหร่นะ
แต่นี่คือลากยาวไงฮะ
พอลากยาวปุ๊บก็เป็นเรื่องเลยค่ะ
ยาวเลยนะคะจนถึงขั้นขึ้นโรงขึ้นศาลเนี่ยนะคะ

ขับรถในขณะหย่อนความสามารถในอันที่จะขับรถ
ขับรถในลักษณะกีดขวางการจราจร

อาจเกิดอันตรายแก่บุคคลและทรัพย์สิน
ขับรถโดยไม่คำนึงถึงความปลอดภัยหรือความเดือดร้อนของผู้อื่น
สรุปแล้วผู้ต้องหาให้การรับสารภาพโดนไปห้าข้อหานะคะ
ทีนี้เนี่ยนะคะสารแขวงพระนครใต้เอง
มีคำพิพากษาออกมาแล้วนะคะ
ล่าสุดที่ผ่านมาค่ะก็พิพากษาให้จำคุก
เสียเบ้นคือ สาม เดือน ปรับ แปดพัน บาท
โทษจำคุกให้รอลงอาญาสองปี

ข้อหาขับรถประมาทหวาดเสียวอันนี้สั่งปรับ สองพัน บาท
และมีโทษสั่งให้คุมประพฤติอีกหนึ่งปี

ต้องมารายงานตัวเป็นระยะ
หลังจากนั้นก็ต้องบำเพ็ญสาธารณประโยชน์ด้วย
ก็คือให้รายงานตัวทุกสามเดือนเนี่ยนะคะ
สั่งทำงานบริการสังคม สี่สิบแปด ชั่วโมง
และพักใบอนุญาตขับขี่๑ปี
ใบอนุญาตขับขี่นี่แสดงว่า
ขับขี่รถไม่ได้หรือคะถูกไหมไม่ได้แล้ว
เอาล่ะคุณผู้ชมคะสิ่งที่มันเกิดขึ้นเนี่ย

เมาอย่าขับเพราะโดนแน่นะคะ